ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องที่หลายคนจับตารอดู
มีประเด็นมีกระแสวิพักษ์วิจารณ์ก็คือเรื่องการประชุมของสนช.
การพิจารณาพรบข้าวคือวันนี้เป็นการประชุมกันวาระสองวาระสาม
สมมุติถ้าสมมุติเกิดว่ามีการผ่านร่างความเห็นชอบแล้ว
สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ก็คือการบังคับใช้เป็นกฎหมาย
แต่คุณช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีการวิภาควิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน
ว่าอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรเองจะเสียผลประโยชน์หรือเปล่า
อย่างเช่นเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เนี่ยมันมีความผิดไหม
แล้วมันก็ยังมีอีกหลายประเด็นเลยว่าสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้อย่างอิสระหรือเปล่า
ว่าขายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนรับผลประโยชน์ตอบแทน
มันตีความหมายด้านกฎหมายอย่างไรบ้าง
อันนี้หลายคนก็ติดตามกันนะครับ
ดีค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามในเรื่องนี้พร้อมกันเลยนะคะ
จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะครับ

เรื่องบางเรื่อง เวลาเป็นข่าวขึ้นมา คนก็เถียงกัน
เพราะว่าถ้าเราตามข่าวไม่ละเอียดเราก็เถียงกัน

ไม่เข้าใจว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไร

โดยเฉพาะวันนี้ประเด็นเรื่องของชาวนา
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของคนข้อนประเทศล่ะ

เขาจะเอาเรื่องของชาวนาเข้าสภาวาระสองวาระสาม
วาระสองวาระสามก็คือวาระสองเนี่ย
เอามาถามกันทีละมาตราว่าเห็นด้วยกับมาตรานี้ไหม
มาตรานั้นไหมมาตรานี้ไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
โหวตกันวาระสามก็คือว่าเอาละ
เมื่อเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกันแล้วเนี่ยโหวตกันทั้งฉบับ

หลังจากนั้นก็ประกาศใช้
เรื่องของ ข้าวพรบข้าวเนี่ย
วันนี้หนังสือพิมพ์ก็ให้ความสำคัญ
หนังสือพิมพ์มติชนพาดหัวว่า ระทึก
สนชโหวตวันนี้
คำว่าระทึกก็แปลว่าโอ้เป็นเรื่องที่น่าตกใจ

อีกฉบับหนึ่งบอกว่าค้านเร่งรีบดันพรบข้าว
รอสภาเลือกตั้งมาจัดการดีกว่า
ฉะนั้นหัวข่าวสองหัวข่าวนี้
เป็นเรื่องประเด็นที่กระทบต่อชาวนาในอนาคต

คร่าวๆว่า เขาเถียงกันเรื่องอะไร ถามว่าอยู่ดีๆทำไมรัฐบาล
นี้ จึงส่งเรื่องให้สนชสนชรับหลักการแล้วนำเข้าสู่
การพิจารณา ตอบก็เพราะว่า ดูหลักการและเหตุผลนะ หลักการและ
เหตุผลก็อธิบายว่า พรบฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือในการปฏิวัติ
พัฒนาวงจรข้าวอย่างครบระบบ และให้ความเป็นธรรมกับชาวนา
นั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ฟังหลักการและเห็นผลแล้วเนี่ย ให้การ
สนับสนุนยื่นเข้าสภานิติบัญญัติ เพราะเชื่อว่า เมื่อออกมาเป็น
กฎหมายแล้วเนี่ยจะดูแลชาวนาและบริหารจัดการได้อย่างเป็น
ระบบเสียที นี่คือหลักการและเหตุผลนะ สังคมไทยเราก็รับ
รู้มานานแล้วว่าความทุกข์ของชาวนาเจอเรื่องอะไรบ้าง ถูกเอา
รัฐเอาเปรียบ ถูกลงสี เอาเปรียบ ถูกพ่อค้าเอาเปรียบ เขาก็
คาดหวังว่าถ้ามีพรบฉบับนี้ออกมาเนี่ย จะทำให้การเอารัฐ
เอาเปรียบเรื่องเหล่านี้ลดน้อยหรือหายไป เอ๊ะถ้าฟังอย่างนี้ก็

เขาบอกว่าผ่านมาแล้วหลายสภาในอดีต มีคนพยายามจะผลัก
ดันเรื่องนี้เข้าสภาแต่ว่าผ่านออกมาไม่ได้ เอ๊ะถ้าจะผ่านออก
มาได้ มันดีนี่ อะแล้วดีแล้ว แล้วทำไมจึงค้าน ดีแล้วทำไม
ถึงค้าน อันนี้สิครับน่าสนใจ เพราะว่าคนที่เขาค้านเนี่ย ถ้า
เป็นคนธรรมดาธรรมดาไปฟังเขาว่า ไม่รู้เรื่องเขาค้านก็พลอย
ค้านตามเขาอันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าคนค้านคนสำคัญคนหนึ่ง
ที่อยากจะหยิบยกขึ้นมา ชื่อดรนิพนธ์พัวพงศกรครับ ดรนิพนธ์เนี่ย
เป็นนักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ศึกษาเรื่องข้าวมามากที่สุดคนหนึ่งของประเทศ คนระดับนี้
ออกมาค้าน เอ๊ะถ้าดีจริงคนระดับนี้ออกมาค้านยังไง ดูเหตุผล
ในวงสนทนาดรนิพนธ์เนี่ย ท่านแสดงความเป็นห่วงกังวลเรื่อง
การพัฒนาการค้าเมล็ดพันธุ์ตามมาตรา ยี่สิบ
ที่ไปให้อำนาจเฉพาะการค้าเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จะทำให้ชาวนาที่เก็บเมล็ดพันธุ์หรือข้าวปลูกใช้เองในอดีต
จะไม่สามารถทำได้เลย
รวมถึงศูนย์ข้าวชุมชนซึ่งชาวนารวมกลุ่มกันพัฒนาสายพันธุ์และจำหน่ายเมล็ดพันธุ์
จะดำเนินการไม่ได้ต่อไปหากไม่ได้รับรองจากกระทรวงเกษตร
เนื่องจากว่าบทบัญญัติอัตราโทษสูงถึง หนึ่งปีจำคุกนะ
ปรับตั้งหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วในร่างกฎหมายข้าวเนี่ย
มันก็ขัดกับวิถีชาวนา
ซึ่งนับแต่อดีตชาวนาจะเก็บพันธุ์ข้าวไว้เพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป
แล้วก็จะคัดเลือกคุณภาพซึ่งเป็นพัฒนาสายพันธุ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป
จนเกิดพันธุ์ข้าวดินดีเช่น ข้าวสังหยด
มันต่างจากการพัฒนาโดยผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีเทคโนโลยีต่าง
ดังนั้นหากกำหนดให้ต้องขึ้นทะเบียนรับรอง
ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวของชาวนา
ที่สุดท้ายก็ต้องซื้อจากบริษัทที่ผลิตเม็ดพันธุ์เท่านั้น
แล้วประเด็นนี้ มีคำอธิบายมาจากนายวีระอาจารย์วีระหวังจะโชคหวังสัจจะโชค
ท่านเป็นประจำอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา
อาจารย์บอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยคืออำนาจในการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์
กำหนดว่าพันธุ์ข้าวที่สามารถจะปลูกได้ต้องเป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียน
สายพันธุ์ไหนเหมาะสมกับพื้นที่ไหน อ้าวอาจารย์บอกฟังดูเหมือนดี
เพราะจะเป็นการเอาข้าวเสื่อมคุณภาพหรือปลอมออกจากตลาด
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
ชาวนาทุกคนไม่ได้มีเทคโนโลยีในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์
มากพอสำหรับการขึ้นทะเบียน
ชาวนาก็ยังคงใช้วิธีการเก็บข้าวเปลือกไว้เพาะปลูก
และพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเองตามวิถีดังเดิม

ไปกำหนดโทษสำหรับชาวนาที่ฝ่าฝืน
ปัญหาใหญ่ที่จะตามมาก็คือทำให้เหลือพันธุ์ข้าว
ไม่กี่สายพันธุ์ที่บริสุทธิ์
แล้วพันธุ์ข้าวไม่กี่สายพันธุ์เหล่านั้นเนี่ย
มันเกิดจากกลุ่มทุนที่มีศักยภาพเพียงพอในการทดลองพันธุ์ข้าว
จนเกิดพันธุ์ข้าวบริสุทธิ์ไม่มีสารเจือปน
และได้รับการรับรองจากภาครัฐ
ถ้าภาครัฐรับรองข้าวเพียงไม่กี่สายพันธุ์
มันจะกลายเป็นการผูกขาดเมล็ดพันธุ์หรือไม่
นี่ ฟังไปฟังมาก็จับกระแสได้ว่า
ฝ่ายที่ออกกฎหมายบอกว่านี่เป็นการหวังดี
และเป็นประโยชน์กับชาวนาอย่างแท้จริง
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไอ้พรบฉบับเนี้ย
มันออกมาแล้วจะทำลายชาวนาด้วยซ้ำไป

การเก็บและพัฒนาสายพันธุ์ข้าว
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน ที่ค้าเมล็ดพันธุ์ข้าว
ซึ่งมีทั้งความพร้อมมีทั้งเงินทุนและมีทั้งเทคโนโลยี
อันนี้แหละครับ มันเลยงงว่าตกลงมันยังไงกันแน่ครับ
ชาวนาควรจะคิดยังไงกับพรบฉบับนี้ครับ
เพราะว่ากันไปคนละทิศคนละทาง
เขาก็ถามมาว่าว่าผมคิดยังไง
ผมไม่ตอบว่าผมคิดยังไงแต่ผมยกตัวอย่าง

ในอดีตเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับ
เมื่อก่อนจะออกมาโอ้โหค้านกันจังเลยครับ
ก่อให้เกิดผลเสียอย่างนั้นอย่างนี้
ในที่สุด พอกฎหมายออกมาแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมันมีโทษไม่เห็นมันเป็นภัยอย่างที่ค้านกัน
ก็เรียกว่าตอนนั้นก็ค้านกันอุตลุดไปหมด

หลักการเหตุผลดีครับ
หลักการเหตุผลสวยหรูเลยอภิปรายกันสวยหรู
แต่ว่าพอมาใช้จริงมันกลับเป็นผลกระทบ
ในเชิงลบกับคนที่เกี่ยวข้องเยอะแยะ
โดยที่ตอนออกกฎหมายตอนอภิปรายก็คาดไม่ถึง
นึกไม่ออกคาดไม่ทัน แล้วก็กลายมาเป็นผลเสีย
จะเห็นไหมครับว่ามีสองมุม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

สนช วาระสองวาระสามอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยแหละครับ

คือมันขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตเนี่ย
มันแนวทางปฏิบัติเป็นยังไง
เพราะว่าถ้าเป็นไปอย่างหลักการเนี่ยมันดีแน่
แต่ว่ามันจะเปิดช่องให้ไหมว่า
สมมุติญาติพี่น้องของ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งทำนา
แต่ก่อนเนี่ยเวลาเขาจะขายข้าวออกไปเขาจะเก็บส่วนหนึ่งไว้ทำพันธุ์ ครับ
แล้วไอ้ส่วนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้การไม่ได้รับการรับรองแล้วก็บอกว่า
สายพันธุ์นี้ใช้ไม่ได้ คุณต้องไปซื้อจากบริษัทนายทุน
บริษัทนายทุนก็โขกสับเอาอีกยิ่งหนักเข้าไปอีกครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตเนี่ยจะอุดช่องว่างกันยังไง
ครับ รอฟังการพิจารณาวันนี้ด้วยนะอาจารย์นะนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพขี้ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ขีดเส้นใต้หนาในประเด็นของพรบข้าว